คุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เรื่องราวในโซเชียลมาเยอะ
แล้วก็มีการแชร์กันเยอะบางคนก็หลงเชื่อ
ประเด็นที่ไม่มีการตรวจสอบต้องตรวจสอบกันด้วย
เพราะว่ามันมีคลิปหนึ่งมีคนควงปืนเข้าไปปล้น
ในปั๊มแห่งหนึ่งสุดท้ายก็เป็นคดีโอโลพ่อเพราะว่าเป็นปืนปลอมครับ
ก็เป็นคลิปที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลพร้อมข้อความสั้นบอกว่า
หนุ่มเมาควงปืนบุกจะป้นปั๊ม
โดยมีการโพสต์แล้วก็แชร์ในหลายเพจทีเดียวครับ
หลังโพสต์ไม่นานก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่างนานาว่ามันจริงหรือเปล่ามันยังไง
ทีมข่าวเราก็ต้องไปตรวจสอบแล้วครับคุณผู้ชม
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาไปดูซิว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ครับ
พอสอบถามไปยังร้อยตำรวจโทคมคิดเกษมสารรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
สถานีตำรวจภูทรพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ก็เลยทราบว่าเหตุการณ์ปล้นปั๊มที่แชร์กันในโลกออนไลน์ เป็นคดีโอละพ่อ
ร้อยตำรวจโทคมคิดเขาเล่าว่าวันที่สองมกราคมที่ผ่านมาช่วง สิบห้านาฬิกา
ชายเสื้อดำในคลิปอยู่ในอาการเมาสุราค่ะ
ขับรถเข้ามาแล้วก็เดินถือปืนออกมาจากรถเลยนะคะ
ทำให้เจ้าหน้าที่อาสาและตำรวจที่อยู่ในปั๊มน้ำมันดังกล่าว
ก็เลยรีบพุ่งเข้าไปชาร์จตัวเขาไว้
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสิบนาทีก็ล็อกตัวได้ล่ะค่ะ
ไม่ได้ป้นแต่เมาเมานะฮะ
จากนั้นยึดปืนไปตรวจสอบพบว่าเป็นปืนบีบีกันครับ
ไม่ใช่ปืนจริงชายคนนี้มีอาการเมาสุรา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องให้นั่งพักจนส่างซะก่อน
แล้วก็สอบถามกันไปคุยกันไปคุยกันมา
ได้ความว่าชื่อในวัยวงจันทร์ครับ
อายุห้าสิบห้าปีก็เป็นคนนครปฐม
รับว่าเครียดจากปัญหาส่วนตัวจึงต้องการที่ปรึกษา
แต่ว่ายืนยันนะไม่ได้พกปืนไปทำร้ายใคร
เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาเมาสุราขณะขับรถไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไม่ได้เป็นการปล้นปั๊มนะครับ